ตอนแรกตกใจมากเอ๊ะหรือว่าพระหนีออกมาจากวัด

ค่ะ
ใจคุณนึกว่าพระ ผ้าขนหนูสีเหลือง โหดจัด คือถ้ามองผ่านๆ
พระแน่ ๆพระต้องมาอาบแดดแน่ๆเพราะหัวโล้นๆแล้ว สี พระแน่คุณโปรยมา ดิฉันคิดว่าไม่เหมือนขนาดนี้พอเห็น
ภาพนี้แบบ ใช่เลย สีมันคือจีวรพระแต่มัน
นักท่องเที่ยวที่ตัดผม skinhead เออคนถ่ายก็บอกโอ้ยเนาะตกใจนึกว่าพระ มาหนี
วัดออกมาแบบนี้เปลี่ยนผ้าขนหนูเธอจ้ะเขาว่าอย่างนั้น เกือบ ควร

ว่าโอ้โหผ้าขนหนูของโรงแรม
นี้ควรจะเปลี่ยนสีค่ะฝรั่ง skinhead เยอะจัดตกใจ

ไม่ใช่คือฝรั่งเออแต่มันก็จริงอะมันก็เหมือนอะ
แล้วตอนที่เขาถ่ายคลิปนั้นเขาบอกโหดจัดเลยอะ
โหดจัดมากเห็นแล้วสะดุ้งนะเธอบอกว่าเธอไปเจอระหว่างไปพักผ่อนโรงแรมแถวแถวป่าตองภูเก็ต
กำลังนอนอาบแดดอยู่อย่างสบายใจ หันไปเห็นเฮ้ยพระทุดงหรือเปล่า
สุดท้ายไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แล้ว ถ้าเป็นพระจริงรูปแรกคือห่มเต็มองค์
เออประมาณนั้นนะฮะก็เลยคือเขาบอกว่าคืออยากจะให้รีสอร์ทอะเปลี่ยนโอ้ย
เปลี่ยนผ้าขนหนูเพราะว่าต่างชาติไปเที่ยวกับคุณเยอะมาก
เออถ้าเกิดมันมีผมมันไม่เท่าไหร่ มัน จะเหมือนแบบคนทั่วไป ใช่ ใช่

มันใช่อะแล้วมากันสองคนน่ะ

สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิด

เปลี่ยนดีกว่าเนอะ นะครับ เปลี่ยนเนอะ เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย